เข้าสู่โหมดการเมืองเต็มนะครับ
คุณชูวิทย์ยังคงโพสต์ต่อเนื่องนะครับ
เมื่อวานโพสต์ไว้แบบนี้ว่ามีสูตรในการจัดตั้งรัฐบาล

ผู้ปรุงยาก็คือเพื่อไทยนั่นเองนะครับ
โดยการหักหลังถ้วนหน้านี้นะฮะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ย
เอามาเปรียบเทียบเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
เหมือนน้ำยาที่ต้องเขย่าก่อนกินนะครับ

เหมือนยาน้ำที่ต้องเขย่าก่อนกิน
แต่ดันไม่ยอมอ่านฉลากข้างขวดให้ดีนะครับ
ทั้งที่เป็นยาผสมสารอันตรายนี่บอกแบบนี้
พร้อมกับเปรียบเทียบว่าผู้ปรุงยาก็คือพักเพื่อไทย
ที่ไปเดินสายสลายคั่วเจรจาสูตรใต้ดินนี้มานะครับ
ส่วนการปรุงยาเดินสายสลายคั่วเนี่ยนะฮะ
จนได้สูตรออกมาเป็นแบบนี้ครับ
เพื่อไทยผนึกกับภูมิใจไทย
รวมกับประชาธิปัตย์นี่เป็นไปได้หรือเปล่า
รวมกับชาติไทยพัฒนาประชาชาติชาติพัฒนากล้าเสรีรวมไทย
แล้วก็พักเล็กรวมเสียงแล้วได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ

แล้วก็เตรียมจะเผยในวันพรุ่งนี้สองสิงหาคม
หรือจะเผยในวันโหวตนายกเลยนะครับ
แต่สูตรนี้อย่างที่บอกไปเป็นสูตรหักหลังฮะ
เพื่อไทยต้องแยกกับก้าวไกล
และไปจับมือกับภูมิใจไทยเป็นข้าวต้มมัดคู่ใหม่
แล้วก็สามก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านล้านเปอร์เซ็นต์

นี่คือสิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์ออกมานะครับ

พรรคสองลุงก็โดนผลักจากพรรคร่วมรัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้านซะงั้น

ก็คือพักสองลุงต้องไปร่วมฝ่ายค้านกับก้าวไกลที่อาจเป็น
โอ้โหฝ่ายค้านที่ยึดแนวทางมีลุงไม่มีเราแล้วจะอยู่กันยังไง

อันนี้ หลายคน ถามหลาย คนเติมเองนะ จะให้ล่ม ตั้งแต่วัน แรกแล้
คุณชูวิทย์เขาไม่ได้บอกครับเป็นไปได้หรือไม่เนี่ยนะฮะ
ข้อ เจ็ดคือ ปิดสวิตช์สวสำเร็จ รอย ร้าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเกิด
เพราะใช้เพียงคะแนนเสียงสอสอ
สูตรดังกล่าวเหล่านี้ คือการ หักหลังทั่วหน้าช่วย เช็คองค์ประชุมด้วยครับ
หักหลังใครบ้างเขาบอกหักหลังสามต่อไงคุณ
หักหลังแรกก็คือไม่เอาทั้งลุงไม่เอาทั้งเรา
ก็โดนสามเด้งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก้าวไกล
ถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้าน สองร้อย ยี่สิบเอ็ดเสียง ผม ได้ขอ อาศัย

ส่วนหักหลังที่สองคือหักหลังสวครับ
เพราะว่าบอกว่าคั่วที่ไปอะไรนะปรุงยากันมาแล้ว
เพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็ประชาธิปัตย์แล้วก็อื่นใด
ปรากฏว่ามีเสียง สองร้อยหกสิบสี่ เสียงแล้ว
ไม่ต้องง้อเสียงสวเพราะเดี๋ยวจะไปให้ไปขอก้าวไกลอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง
รวมทั้งสิ้นก็สี่ร้อยสิบห้าเสียงแล้ว
ถือว่าเป็นการหักหลังสวเพราะเสียงเกินแล้ว ไม่ต้องใช้
ส่วนหักหลังที่สามหักหลังต่อสุดท้าย
ก็คือหักหลังประชาชน ยี่สิบหก ล้านเสียง
เพราะเป็นประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยที่เลือกเพื่อไทยและเลือกก้าวไกลมา
ก็ต้องดูนะสูตรของคุณชูวิทย์เนี่ย
จะมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ